วิธีการทำยังไงหาในออนไลน์สิคะ
แต่ว่าต้องระมัดระวังด้วยนะคะเพราะว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ

สั่งไปเยอะทีเดียวยี่สิบกล่องนะคะ
เพราะว่าบอกว่าคนในครอบครัวเยอะ

ใช่จริงหน้ากากอนามัยอันนี้คือมันใช้แล้วทิ้งเนาะ

แต่สรุปว่าถูกโกง
แล้วเงินมันโอนไปแล้วตั้งหมื่นกว่าบาทนี่นะคะ
นางสาวที่วาพรแก้วศรีอายุยี่สิบห้าปีค่ะ
เอาเอกสารการเงินนะคะไปแจ้งความร้องทุกข์
กับพนักงานสอบสวนสพมสมุทรปราการค่ะ

ศูนย์เงินไป หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาท
สั่งซื้อเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานี่เองนะคะ

สืบเนื่องมาจากปัญหาปัจจุบันที่เกิดขึ้นในกรุงเทพ
ทวีความรุนแรงมากขึ้นก็คือปัญหาหมอกควันเนี่ยนะคะ
เธอก็ดูข่าวแล้วก็บอกว่ามันเป็นอันตรายต่อสุขภาพ
ก็เลยคิดว่าคนในครอบครัวควรจะใช้
ตัดสินใจค่ะซื้อใช้เอง
แล้วบอกว่าที่บ้านมีหลายคนแล้วมันจะต้องเปลี่ยนทุกวันใช่ไหมคะ
เขาก็เลยบอกว่าหาซื้อไม่ได้
ก็นี่แหละค่ะซื้อทางออนไลน์ตกลงกับผู้หญิงคนหนึ่ง
ซึ่งอ้างตัวว่าเป็นแม่ค้าซื้อไปยี่สิบกล่อง
ราคากล่องละห้าร้อยแปดสิบบาทรวมเงินคูณออกมาแล้ว
ขออภัยนะคะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาท
จากนั้นดีใจมากค่ะรีบโอนเงินไปเลยนะคะ
เพราะว่าหาซื้อตามร้านต่างมันไม่มีแล้วนะคะ
ตามบัญชีที่ผู้หญิงคนนี้ที่อ้างว่าเป็นแม่ค้าให้มา
แต่ไม่มีการส่งทางปรายศนีย์นะ
เขาบอกว่าอยากได้ของแล้วก็นัดกันที่จุดรับของก็คือ
เธอก็เลยค่อนข้างมั่นใจในวันนั้นนะค่อนข้างมั่นใจว่าได้ของแน่นอน
แต่ รอแล้วรอเล่าผ่านไปจนถึงเวลาห้างใกล้ปิดคือสามทุ่มครึ่ง
ยังไม่มาเลยนะคะแล้วสรุปสุดท้ายจนห้างปิดเลยค่ะ
ไม่มาตามนัดพ่อแชทกลับไปครั้งสุดท้ายเนี่ย
คนขายบอกว่าฝากของไว้แล้วคุณคุณลูกค้าขาฝากไว้แล้วที่เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์หน้าห้าง
เธอก็ตามไปเลยนะคะตามไปที่ประชาสัมพันธ์หน้าห้างตอนใกล้ปิด
สรุปแล้วประชาสัมพันธ์บอกไม่เห็นมีใครเอาอะไรมาฝากไว้เลยนะคะ
ลักษณะเป็นกล่องมีไหมคะไม่มีค่ะ
สรุปสุดท้ายแล้วตอนนั้นแหละค่ะเธอรู้ว่าตัวเองถูกหลอกแน่นอนนะคะฟังเสียงผู้เสียหายค่ะ
ผ่านช่องทางในไลน์แล้วก็นัดเขาคุยกับเขาในไลน์
เขาก็ตอบบ้างไม่ตอบบ้างแล้วเราซื้อเยอะมากเพราะเรากลัวของมันหมดเรา
เราเห็นสต็อกมันขาดเราเลยอยากซื้อเก็บไว้
แล้วทีนี้ เราก็เห็นของมันเยอะมากค่ะจำนวนเงินที่เราโอนมันเยอะ
เราก็เลยนัดรับของเขาที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต

ห้างจะปิดแล้วนะพอเขานัด
หายไปเลยและยังบล็อกอีกติดต่อไม่ได้อีก

นอกจากนี้ค่ะผู้เสียหายบอกว่าก็เลยเอาชื่อผู้หญิงคนนี้
อ้างว่าเป็นแม่ค้าไปค้นข้อมูลในอินเตอร์เน็ต
ถูกหลอกลักษณะเดียวกันหลายคนนะคะก็เลยตัดสินใจเดินทางมาแจ้งความ
เพื่อให้ตำรวจติดตามตัวถือว่าตอนนี้เป็นมิจฉาชีพแล้วนะคะ
มาดำเนินคดีต่อไปเนื่องจากถ้ายังจับกุมไม่ได้
เดี๋ยวจะไปหลอกคนอื่นอีกเบื้องต้นหลังสอบปากคำเสร็จเรียบร้อย
ตำรวจจะออกหมายเรียกหญิงสาวคนนี้เพราะว่ามีทั้งชื่อและนามสกุลจริงนะคะ
ซึ่งระบุอยู่ในบัญชีที่เขาเอามาให้ลูกค้าเพื่อที่จะโอนนะคะ
เดี๋ยวจะเรียกตัวมาสอบสวนว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับกระบวนการขบวนการอื่นอีกหรือไม่
หรือว่าเป็นแค่คนรับจ้างเปิดบัญชีหรือว่าอย่างไร